ทีนี้มาค่ะคุณผู้ชมไม่เลิกงานไม่ยากจนนะครับ
ตกงานฟังทางนี้นะคะเป็นข่าวดี
แต่ท่านต้องมีคุณสมบัติตามที่เดี๋ยวจะบอกนะฮะ

อาชีพพิธีกรนำสวดประจำวัดเป็นได้ไหม
ถ้าเป็นได้เชิญที่นี่เลยค่ะตำบลคลุ้งอำเภอคลุ้ง
จันทบุรีวัดวันยาววนวันยาวบนค่ะ
วันยาวบนรับสมัครสับปะเรอเลยฮะ
เปิดรับสมัครสับปะเหลอพร้อมด้วยพิธีกรประจำวัด
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงสิ้นเดือน
พอดีผมอาจจะคุณสมบัติไม่ถึง

กรรมการวัดเขาบอกมาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
งานนี้คุณรับเต็มเลยนะไม่ใช่วัดครึ่งหนึ่ง
กรรมการครึ่งหนึ่งนะรับไปเต็มเลย
ถ้าเกิดท่านมีคุณสมบัตินะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องฮือฮานะคะเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้
ย้ำอีกครั้งหนึ่งวัดที่ไหนเปิดรับ
จังหวัดจันทบุรีเขาขึ้นป้ายเมื่อสักครู่อ่านแล้วอ่านใหม่ให้ฟังค่ะ
เปิดรับสับปะเรอพร้อมด้วยพิธีกรประจำวัดตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย
แน่นอนว่าพอเปิดรับแบบนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับหลายคน
ทุกคนค่ะคุณผู้ชมพอเห็นปุ๊บแชร์ปั๊บเลยนะคะในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยมีการขึ้นป้ายประกาศ
รับสมัครสับปะเรอแบบนี้มาก่อน
ส่วนมากเนี่ยการเป็นสับปะเรอเนี่ยเขาเป็นแบบลักษณะคือ
สืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นภายในครอบครัว
ต้องมีของนะต้องมีวิชานะ

คนเดิมไปไหนอะ ไม่ได้บอกไว้

โควิด โควิดคนเสียชีวิตมาก
ลาออกจากการเป็นสับปะเหลอที่นี่
อาจจะพักงานตัวเองชั่วคราวเพราะกลัวโควิด

เรื่องนี้เปิดเผยมาจากพระสมุทรวิทยาวิทโย

ท่านบอกว่าอาชีพสับปะเรอนี่นะ

ศพละ หนึ่งพันสามร้อย บาท

ท่านก็เอาเงินส่วนนี้ไปแบ่งกันเอง

กรรมการครึ่งหนึ่งไม่มีท่านได้รับเต็ม

จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ค่ะ

มีการทำพิธีตั้งแต่นำศพบรรจุ
โลงตลอดจนแนะนำทางญาติ

เป็นอันเสร็จพิธีของสัปเหร่อค่ะ อยากเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เนี่ย ได้มีโอกาสเข้ามาเป็น สัปเหร่อบ้างแล้วก็พิธีกรประจำวัดด้วย
ปเหร่อเท่าไหร่ครับต่อเดือน อ่าก็จะเป็นงานนะฮะอ่าหนึ่งงานก็จะเป็นงานละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ครั้งหนึ่งฮะ อ๋อคือครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ หลวงพี่บอกว่า
อยากเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่

อ๋อครับ ผมก็ไม่กล้าไปสมัครเลย
กลัวคาถาไม่พอแล้วมัน

แล้วเขามาบอกเฮ้ยเองมัดไม่ดีเลยอะ

เขามีคุณสมบัติบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าจะสมัคร ยังไง

คือหนึ่งต้องอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับของทางวัด

สอง ต้องมีความรู้เรื่องเตาเผาเป็นอย่างดี

ไม่ใช่เตาเผาแบบถ่านเมื่อก่อน ศึกษาห้าวันผมรู้เลย

ประนีประนอมไหมไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับเจ้าภาพในระหว่างจัดงาน อ่า

คุณสมบัติความรู้ความสามารถในเรื่องของการทำพิธีหรือมนต์คาถาต่าง

ว่ากูอะจะตกไอ้ข้อนี้
ไม่ได้เลยข้อสี่เนี่ยสำคัญสุด
ดอกจันทร์เลยไฮไลท์เลยนะคะ

มันเป็นเรื่องของความรู้เฉพาะตัวจริงนะ จริงฮะ

มีหน้าที่ในการนำสวดมนต์ทำได้ไหม
สวดเองสวดไม่ได้เลยจะไปนำใคร
นำสวดมนต์ในงานพิธีต่างนะคะ
รับค่าจ้างรายวันวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
ทั้งสองตำแหน่งเปิดรับสมัครตั้งแต่บัตร

ก่อนจะมีการประชุมพิจารณา

เพื่อคัดเลือกผู้มาร่วมงานกับเราเขาบอกแบบนี้
ยังพอมีเวลาใครสนใจติดต่อโดยตรงกับวัดเลยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ให้หน้าจอแล้วนะคะ

ไม่มีไอ้ตำแหน่งนี้เหรออะไรนะพวงมาลัยทางนู้นทำบุญวันเกิดทางนี้
อย่างนี้ทำได้แต่ถ้านำสวดมนต์ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
สับปะเลอนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย